คุณผู้ชมฮะเรื่องของสายไฟสายสื่อสาร
ที่มันห้อยย้อยลงมาจนบาดคอ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเส้นทางนั้นพอดีนะฮะ
เรื่องนี้นะครับก็กลายเป็นอุทาหรณ์
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาก็มาโพสต์เรื่องราวลงในโลกโซเชียล

มันห้อยลงมาแล้วก็ตกมาถึงพื้นแล้วนะครับ
คนหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวเตือนภัยตรงนี้
บอกว่าการใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวัง
โดยระบุข้อความว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนเส้นทางบัวใหญ่บัวลาย

มีเหตุสายสื่อสารร่วงหล่นลงมาขวางทาง
ตอนนี้มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบัวใหญ่
ช่วยกันแชร์เพื่อให้หน่วยงานหรือบุคคล
ที่เกี่ยวข้องออกมารับผิดชอบ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณตาหน่อย
ร่องรอยการถูกสายมันบาดคอนะฮะ

ลงพื้นที่บ้านหนองปลือที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็พบกับเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการแล้วฮะแก้ไขสายสัญญาณสื่อสาร
ที่มันขาดร่วงห้อยย้อยกองอยู่กับโคนเสาไฟ

โอ้โหนี่มันเถาวันหรือเปล่า
แต่จริงก็คือเถาวันแหละมันไปพาดกับสายสื่อสารสายไฟเรียบร้อยแล้วคุณ

เออจริงต้องดูแลนะเดี๋ยวเกิดไฟดูดไฟช็อตอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ได้ยังได้ไปลงพื้นที่ไปพบกับนายมนูเทียมไทยสงศ์อายุ ห้าสิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นคุณตาที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยครับ
คุณตาหนูก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน

เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุผมไม่เห็นเลยว่ามันมีสายอะไรมันห้อยลงมานะ

คุณบางทีมันไม่สังเกตมันไม่เห็นเลยนะ

อะไรพวกนี้มันห้อยเนี่ยนะฮะ อยู่ดีมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
อะไรมามาพันที่คอบาดคอและกระชากคออย่างแรง
จนทำให้ขับรถทรงตัวไม่อยู่นะครับรถจักรยานยนต์ล้ม
กลิ้งถลายไปกับพื้นซึ่งขณะนั้นเองนะฮะ
คุณตายังคงมีสติ แล้วก็หันกลับไปมองเอ้านั่นมันสายไฟที่พาด
ผ่านถนนอยู่นี่นะมันเกี่ยวคอตานี่เอง
หลังจากนั้นก็มีพลเมืองดีผ่านมาให้การช่วยเหลือคุณตานะครับ
นำส่งโรงพยาบาลบัวใหญ่แล้วก็แพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะครับ
ก็บอกว่าเป็นร่องเป็นรอยส่วนนี้ก็เกิดจากการที่รถจักรยานยนต์ล้ม
ส่วนคอมีรอยเหมือนแบบนี้เห็นไหม
รอยช้ำรอยบาดรอยอะไรเนี่ยฮะ
ก็ต้องให้ญาติมาดูแลกันต่อไปนะสงสารคุณตานะ

ก็เข้ามาติดต่อแสดงความรับผิดชอบ
ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าเสียหายต่างนะครับ
ส่วนสายสื่อสารที่ขาดชำรุด
ซ่อมแซมปรับปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่ง
ในการที่จะต้องดูแลสายอะไรเหล่านี้
โดยเฉพาะช่วงฤดูเกี่ยวข้าวแบบนี้

มันอาจจะไปเกี่ยวสายไฟสายสื่อสารขาดลงมาก็ได้
คือหน่วยงานเขาอาจจะดูแลเป็นอย่างดีแล้ว
แต่ว่ารถบรรทุกอาจจะไปเกี่ยวเอานะฮะ
ดิฉันก็ยังคงสนับสนุนนะคะแนวคิดที่ว่า
เอาสายสื่อสารสายไฟต่างลงดินนะคะ